ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ได้รับการเปิดเผยในสังคมออนไลน์
โดยหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่ทำงานเป็นพนักงานเชียร์เบียร์ในร้านแห่งหนึ่ง
ไว้วางใจเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพื่อนผู้ชายให้ขับรถพาไปส่งที่บ้าน
แต่ว่าเธอบอกว่ากลับถูกเพื่อนชายคนนี้พยายามที่จะข่มขืนนะครับ
แต่ก็สามารถเอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิด รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ ร่องรอยบอบช้ำตามร่างกายของนางสาวอธิชาลิ้ม บริบูรณ์หรือมีน พนักงาน พี อาร์ ของร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านพุทธมณฑลคือหลักฐานที่เกิดจากน้ำมือของเพื่อนที่ทำงานหลังติดรถเพื่อมาลงที่หมู่บ้านซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ย่านหนองแขมแต่กลับเกิดสกปรกขยะแขยงเนี่ยค่ะมันยังไง ไม่รู้อะ คนเจอ หน้ากันทุกวันอะ
เหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น เมื่อเพื่อนได้พยายามลงมือข่มขืนกระทำชำเราเธอบนรถยนต์ เธอจึงต่อสู้ขัดขืน จนผู้ก่อเหตุเปลี่ยนใจ ปล่อยลงจากรถและขับหนีไป
จากนั้นเธอจึงได้แจ้งความกับตำรวจนครบาลน้องแข็ม
แต่คิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงนำเรื่องราวมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านย่านหนองแขม
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุพบว่าภายในหมู่บ้านดังกล่าวมีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่เป็นระยะ
แต่กล้องไม่สามารถใช้การได้ ซึ่งนางสาวอธิชาเล่าว่า
รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาได้ประมาณห้าเดือนเพราะทำงานที่เดียวกัน
และพูดคุยกันในฐานะพี่น้องเพราะตัวเธอก็มีแฟนอยู่แล้ว
โดยที่ผ่านมาเพื่อนร่วมงานคนนี้เคยไปส่งที่บ้านมาแล้วหนึ่งครั้ง
โดยวันเกิดเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
หลังเลิกงานเพื่อนคนนี้ได้อาสาไปส่งที่บ้านเธอจึงตกลง
แต่เมื่อใกล้ถึงบ้านก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น
จนมาถึงทางเกือบทางเข้าหมู่บ้านนะคะ
ก็เขาเอามือหนูไปจับอวัยวะเพศเขาทำอยู่สองครั้ง
แล้วเขาก็ทำเลยเป็นทางเลยทางเข้าหมู่บ้านไปทางสะพานไปค่ะ
หนูบอกว่าพี่เลยแล้วช่วยกลับรถให้ด้วย
เขาบอกไม่เลยหรอกแล้วเขาก็กลับแต่เขาก็กลับรถให้นะ
กลับมาเข้ามาในหมู่บ้านจนไปถึงหน้าบ้านหนู

เขาเขามากลับหัวรถพอไปกลับหัวรถมาเขาล็อกรถ
ไม่ให้หนูลงแล้วตัวเขามาคล่อมตัวหนูเลย
หนูก็ร้องไห้ร้องปีขึ้นมาบอกพี่ก็ร้องขอชีวิตเขา
เขาก็ต่อยเข้าที่ท้องหนูสองครั้ง
แต่ไม่ได้ต่อยจนแบบจุกจนแบบอะไรแบบสลบไปนะคะ
แบบให้รู้ว่าเขาต่อยเราให้เงียบได้แล้วนะ
อะไรประมาณเนี้ยเออแล้วหนูเขาก็ทำอยู่อย่างเงี้ย

หนูก็ร้องไห้แล้วอยู่เขาก็พังงะตัวออกไปเลย
กลับไปที่บอกเขาบอกว่าพี่ขอโทษพี่เมามากอะไรอย่างนี้
เมื่อผู้ก่อเหตุยอมปล่อยตัวเธอลงจากรถ
รุ่งขึ้นเธอจึงเดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนน้องแข็ม
และเกิดความเข้าใจผิดว่าตำรวจไม่รับแจ้งความ
เพราะไม่มีพยานหลักฐานและเธอยินยอมขึ้นรถมาเอง
จนทำให้เธอนำเรื่องดังกล่าวไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
แต่หลังจากนั้นตำรวจได้ให้เธอไปตรวจร่างกาย

หนูกับเขาสื่อสารกันไม่ตรงกัน

แต่ด้วยความอารมณ์ที่ว่าเขาถามว่าทำไมไม่กลับไปหาเขา

หนูก็บอกว่าด้วยความที่ว่าหนูคิดไปเอง

ก็เออบอกหนูว่าไม่มีหลักฐาน
เราอาจจะเอาผิดอะไรเขาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
หนูก็เลยต้องไปพึ่งทางเพื่อนหนูทางเพจอะไรอย่างนี้
ช่วยกันแชร์จนแบบพอมันออกมารูปแบบนี้
ด้านพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเปิดเผยว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องความเข้าใจคาดเคลื่อนของผู้เสียหายเอง
ซึ่งขณะนี้กำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
ขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้แต่ก็ยังไม่นิ่งนอนใจ
หากออกมาเรียกแล้วผู้ก่อเหตุไม่มาตามนัดหมาย

และออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน